มาที่ความคืบหน้าคดีงาบเงินคนจน
เมื่อวานนี้มีการประชุมของคณะกรรมการบอร์ดปปท.
เป็นการดูสำนวนทั้งสิบสำนวน
เกี่ยวกับศูนย์ของคนศูนย์ของคนไร้ที่พึ่ง
ใช่ฮะศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะฮะ
แบ่งเป็นสองเรื่องด้วยกันนะคะ
สรุปแล้วมีทั้งหมด สิบ สำนวน
เมื่อวานนี้นะคะมีคำพูดคำพูดหนึ่งออกมาหลังจาก
การประชุมถือว่าเป็นคำพูดสำคัญด้วยบอกการทุจริตเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
ที่ตรวจสอบพบตอนนี้ ห้าสิบสาม จังหวัด
เป็นอาชญากรรมต่อเนื่องที่เป็นระบบ

และจากการสอบสวนเบื้องต้น
พบว่ามีข้าราชการระดับสูงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเรื่องนี้
ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม

เตรียมตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
ตำแหน่งประหลัดและรองประหลัดกระทรวงพัฒน์

พลเอกอนันตพรกาญจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
หรือว่าพมนะคะได้เปิดเผยถึงความคืบหน้า
กรณีการสอบทุจริตเงินสงเคราะห์
ผู้มีรายได้น้อยและคนไร้ที่พึ่ง
ของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
โดยกล่าวว่าจากการสืบสวนข้อเท็จจริง

ข้าราชการสองคนคือนายพุทธิพัฒน์เลิศชาวสิทธิ์

และนายนรงคงคำรองประหลัดพม.
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตจริงค่ะ

แต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงแบบทันที

ครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการชุดใหญ่เลยนะ
ที่ต้องเชิญคณะกรรมการจากภาคส่วนอื่น

ก็ในคณะกรรมการก็จะมีทางเจ้าหน้าที่พม๕๖คน
มีเจ้าหน้าที่จากสำนักนายยกรัฐมนตรี
มีจากกระทรวงยุติธรรมจากกระทรวงมหาดไทย

เข้ามาเป็นคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
ประหลัดและรองประหลัดกระทรวงพม.
เพราะว่าทางรัฐมนตรีบอกว่าเนี่ย
ข้าราชการทั้งสองคน น่าจะมีมูลความผิดจริง
ค่ะ ส่วนความคืบหน้าเกี่ยวกับการสอบวินัยร้ายแรงนะคะ
ที่ขอนแก่นที่ขอนแก่นนี่คือเป็นที่แรกเลยนะคะที่ตรวจพบเรื่องนี้
นางนภาเศรษฐกรอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
เปิดเผยถึงผลการสอบวินัยร้ายแรงกรณีศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งขอนแก่น
ที่พบว่ามีมูลความผิดระดับผู้อำนวยการศูนย์หนึ่งคนและเจ้าหน้าที่สามคน
บอกตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาฐานความผิดวินัยร้ายแรง
ระหว่างการไล่ออกปลดออกหรือให้ออก
โดยจะทราบผลนะคะสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้พรุ่งนี้
ส่วนศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นลำดับถัดมาที่ไปตรวจพบการทุจริต
จะทราบผลภายในเดือนเมษายนค่ะ
ขณะที่พลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณี
กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปทระบุ
บอกที่ประชุมปปทลงมติตั้งอนุกรรมการ
ไต่สวนความผิดของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งแปดศูนย์
ประกอบไปด้วยตรังกระบี่บุรีรำสุรินอำนาจเจริญ
กาลสินนครพนมและชัยภูมิ
นอกจากนี้นะคะมีการตั้งอนุกรรมการไต่สวนสหกรณ์สันกำแพง
จังหวัดเชียงใหม่นิคมสร้างตนเองจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะสิบศูนย์ที่กล่าวมานี้
มีผู้ถูกกล่าวหาเพิ่มเติม สี่สิบเก้า คน
ซึ่งเอาไปรวมกับบุคคลที่ถูกกล่าวหา
ในการตั้งคณะกรรมการไต่สวนความผิดก่อนหน้านี้
รวมทั้งหมดแล้วมี เก้าสิบสี่ คน
ของเก่า สี่สิบห้า คนของใหม่อีก สี่สิบเก้า คนรวมเป็น เก้าสิบสี่ คน
นอกจากนี้ยังได้ทำหนังสือถึงกระทรวงการพัฒนาสังคม
ให้ย้ายผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
ของที่ตรังที่ชัยภูมิที่บุรีรำออกนอกพื้นที่
เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการสอบสวน
หลังจากที่ทั้งหมดไปเกี่ยวข้อง
ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

การกระทำทุจริตทั้ง ห้าสิบสาม จังหวัด
ถือว่าเป็นอาทยากรรมที่ทำอย่างต่อเนื่อง
มีแบบแผนเดียวกันทำกันแบบเป็นระบบ
เชื่อว่าไม่ใช่ระดับล่างเท่านั้นที่มีส่วนเกี่ยวข้องนี้ค่ะ